มาต่อกันที่เหตุการณ์อุบัติเหตุนี้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือรถตู้กำลังจะเลี้ยวกลับรถแต่อยู่ดีๆกระบะขับมาเป็นยังไงไปดูค่ะ ครับ
ภาพมันมืดแบบนี้เพราะว่าเกิดช่วงกลางคืนนะคะ
คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาลองดูอีกสักทีนึงจังหวะรถตู้โดยสารคันนั้น
กำลังจะตีวงเลี้ยวในการกลับรถแต่มีรถกระบะสีบรอนขับมาทางตรง
เกิดการเฉียวชนกัน ครับกระบะก็ขับมาเร็วนะฮะ
รถตู้ก็อาจจะไม่ทันได้ดูจังหวะในการกลับรถนะ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บเกือบสิบเพราะคนในรถตู้เนี่ยเต็มคันนะฮะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะกลางดึกที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะคะ
ช่วงเวลาประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งบนถนนสายสามสิบหก
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีฝั่งไปฝั่งที่จะเป็นขาเข้าไปทางระยองแล้วค่ะ
รถตู้สีเทานะคะติดป้ายทะเบียนจังหวัดลำปาง
ข้างประตูรถตู้เขาบอกว่ามีสติ๊กเกอร์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เขตประถมศึกษาลำปางเขตสองด้วย ผู้โดยสารที่อยู่ในรถคันนี้มีด้วยกันทั้งหมด แปด คน
กำลังจะเลี้ยวตรงจุดกลับรถแล้วรถกระบะสี่ประตูสีบรอนนั่นแหละค่ะ
มีนายทวีชัยเยี่ยมชัยภูมิอายุ สามสิบสาม ปีเป็นคนขับนะคะ
ในรถกระบะเนี่ยเขามาด้วยกันกับเพื่อนอีกคนนึงก็มากันสองคน
ขับมาทางตรงเบรกไม่ทันพุ่งชนก็เฉียวกันแบบนั้น
จนกระทั่งทำให้คนในรถตู้กระเด็นออกมานอกรถ
สภาพรถตู้ช่วงหน้ารถเนี่ยนะคะแล้วก็ด้านข้างพังเสียหาย
ส่วนกระบะคู่กรณีนะคะเขาบอกว่าก็ด้านหน้าฝั่งคนขับเนี่ยพังเสียหายเหมือนกัน
เจ้าที่ไปช่วยเหลือประถมพยาบาลคนเจ็บนอนเรียงราย
เพราะอย่างที่บอกว่ารถตู้มากันตั้งแปดคน
แล้วก็มีคนบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนที่เจ็บสาหัสคือนั่นเห็นไหมฮะกระเด็นออกมาจากรถตู้เลยเมื่อกี้

มีสาหัสถึงเจ็ดรายอีกสี่รายเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ทางด้านของคนขับรถกระบะนะคะที่ขับมาทางตรงชื่อคุณทวีชัยเนี่ยบอกว่า
เขากับเพื่อนมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยรวมสามคนจะกลับบ้านที่จังหวัดระยอง
ก็ขับมาด้วยความเร็วประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าก็จู่รถตู้กลับรถตรงนั้นเบรกไม่ทันจริงก็เลยพุ่งชนค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าก็ขับมาประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่แหละ
ก็เบรกไม่ทันตำรวจเดี๋ยวสอบสวนพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ก็อาจจะต้องสอบปากคำคนเจ็บด้วยค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องมีการดำเนินคดีต่อไปนะคะ